ค่ะ คือฝนตกปีนี้ฝนมาเยอะเหลือเกินไม่รวมพายุ ด้วยนะน้ำท่วมขังอยู่หลายพื้นที่ ใช่
ท่านผู้ชมครับภาคกลางเนี่ยเขาจะพร่องน้ำระบายน้ำลงมาแล้วนะฮะ
เพราะไม่งั้นภาคกลางเนี่ยน้ำท่วมขังแบบโอ้โหสองสามเดือนแล้วอืม
แน่นอนว่าน้ำจากแม่น้ำเจ้าพระยาจากภาคกลางต้องลงมาที่กรุงเทพ ไปสมุทรปราการถึงไปออกทะเลนะฮะ
ทีนี้ที่กรุงเทพมหานครเนี่ยอย่างเมื่อวานนี้ก็หนักใช่ไหม ใช่ค่ะ
ฝนตกมาเมื่อวานนี้ยังอ่วมอยู่เลยล่าสุดนะฮะ
กรทมขอความร่วมมือนะครับ ขอให้คนกรุงเทพเนี่ย
หน่วยงานต่างนะเอกชนภาครัฐด้วยนะครับ
ขอให้ work from home ในช่วงวันที่ ห้าถึงเจ็ด ตุลาคมนี้ เป็นการขอความร่วมมือนะคะ
ขอความร่วมมือฮะ คือปกติเราจะได้ยิน work from home ในช่วงโควิด สิบเก้า ระบาดหนักๆนะคะ
อันนี้ไม่ใช่โควิดนะ อันนี้เราได้ยินคำนี้เนื่องจากน้ำท่วมฝนตกถูกต้อง
เดี๋ยวทางภาคกลางเขาจะพร่องน้ำลงมา มาถึงกรุงเทพ ค่ะ
กรุงเทพเองก็ต้องพร่องน้ำต่อไปอีกแล้วถ้าเกิดฝนตกลงมาอีก ค่ะ
มันจะยุ่งไปกันใหญ่ทั้งรถติดทั้งน้ำท่วมขังนะครับ
เพราะฉะนั้นทางผู้ช่วยศาสตราจารย์ดรทวิดากมลเวช รองผู้ว่ากทมนะครับ
ซึ่งไปประชุมเรื่องน้ำกับท่านนายกนะฮะแนวทางบริหารจัดการน้ำเนี่ยนะ
ก็เลยแจ้งมายังทางคนกรุงเทพนะครับว่าทางกรทมขอความร่วมมือนะฮะ
เพราะว่า ห้าถึงเจ็ด ตุลาคมนี้ ก็คือพรุ่งนี้แล้วล่ะ
วันนี้สี่ตุลาคมนะพุธพฤหัสศุกร์นี้กทมขอความร่วมมือให้ work from home นะครับ
เพราะเกรงว่าหากยังไม่รีบพร่องน้ำที่มีอยู่ในพื้นที่ออกไปเนี่ย
เดี๋ยวน้ำเหนือลงมาอีกเนี่ยมาเพิ่มอีกเนี่ย
จะไม่ทันการในการรับมือขอความร่วมมือจากทุกหน่วยงานให้มีการ work from home นะครับ
หรือ ให้พนักงานของท่านกลับบ้านเร็วขึ้นก็ได้
เพราะฝนจะชอบตกช่วงเวลาเลิกงานพอดีค่ะพี่อุ๋ยไม่รู้ยังไงเนี่ยค่ะ